เหมาะกับการเป็นนักการทูตหรือนักเจรจา

พอเจอพูดปุ๊บเจอเห็นหน้าปุ๊บปุ๊บเกิดเสน่ห์

ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงนะแทนที่จะเป็นความผิดยิ่งใหญ่

มีเสน่ห์โดยกลิ่นกายและจิตวิญญาณ
โอ้โห จริงไหม

แล้วก็ช่วงที่บอกว่าสามโมงสี่สิบเลิกเรียนฮะ
แล้วก็มาเรียนพิเศษตั้งแต่สี่โมงถึงห้าโมง

เป็นคนรากเดิมเนี่ยเป็นคนฝ่ายดีมาก

คือหลังจากที่ผมถูกบังคับว่ายน้ำมาเนี่ย

ผมบอกย่าฟุกได้เหรียญทองมาเนี่ยแบบ

ได้เหรียญทองมาเนี่ยเขาเชิญไปนี่ด้วยนะฮะ

ปรากฏว่าได้เงินค่าอะไรนะ

ค่ารางวัลเขาเรียกว่าเบี้ยเลี้ยง อืม
บอกย่าทำนี้ไปมันไม่รวยหรอก
ค่าน้ำมันไปไปว่ายน้ำก็ไม่ไหวแล้ว

เบื่อ น้ำ คือคือ ไม่ไหวแล้วเริ่มมี คลีบแล้วเริ่มมีเริ่มมี คลีบแล้ว

ว่ายน้ำไม่ลงกรมพละศึกษานี่ว่ายแบบถ้าไม่ถ้ามีฉลามฟลุกไม่มีฉลาม
จะไม่ลงไม่ลงน้ำถ้าไม่มีอ่าง เฮ้ย ก็ลงทุกวัน อ่างนี่ลงทุกวัน อ๋อเหรอ

โรงแรมไหนไม่มีอ่างไม่ไม่ไม่จอง
เคยคิดจะลงแข่งระดับโลกไหมว่ายน้ำ

แล้วก็รู้สึกรู้สึกมันมันอิ่มตัว มันไม่ใช่ ทาง เราเนาะลองฟัง
ลองฟังวาทะเด็ดสิ ถ้ามีฟุกไม่มีใครนะ ไม่มีฉลาม
ถ้ามีฉลามฟลุกจะไม่มีฉลามนุก นี่ เพราะว่ารุ่นใกล้เคียงกัน แล้วก็ถ้าผมได้เหรียญเงินเหรียญทองอยู่ ก็แปลว่า เออ

วิชาว่ายน้ำเหมือนกับพีเราก็เราก็ชนะอยู่แล้วไงแต่เราไม่แข่งละ เพราะว่าโรงเรียนมันไม่มีให้แข่งโชคดีมาก แล้วเราก็ไม่คิดจะไป swim team เพราะว่าไม่ไหวแล้ว พอ ไม่อยากจะไปซ้อมว่ายน้ำแล้ว ผมอยู่เมืองนอก สี่ ปี แล้วก็พออยู่ได้ สี่ ปี ผมก็ถูกเอ่อถูกดึงตัวมาเล่นละคร ก็ก็ไปอีกเออเออเออ อยู่เมืองนอกกี่ปี อ๋อ ใครเป็นคนไปเจอคุณ
เป็นหมื่นคนจึงจะมีแบบนี้สักครั้งหนึ่ง
หมายถึงว่า ถ้าลักษณะอยู่ตรงกลางและมีดาวแยกออกซ้ายฝาเรียกลัคนาคุมพล
แปลว่าเป็นผู้นำในการก่อการต่าง
ถ้าลักษณะอยู่ข้างหลังแล้วมีดาวนำหน้าเรียกว่าตัวเองเนี่ยมีคนทำให้เกื้อกูลตัวเองอยู่ข้างหลัง
ถ้าตัวเองลักษณะอยู่หน้าแล้วมีดาวตามหลังอันนี้เรียกว่าเป็นคนต้องนำเขาทำอย่างเดียวเลย
อันนี้ฟุกเนี่ยมีลักษณะอยู่หลังสุดเลยฟุกไม่เลยไม่ชอบอยากออกหน้าเพราะนั้นเดี๋ยวก็มีคนมาเรียกไปทำนู่นนี่นั่นเองตลอดเวลา
เข้าวงการแบบไม่ได้ดิ้นลน ไม่ได้ตั้งใจจะเข้า ไม่ได้ดิ้นลน ไม่
เพราะว่าฟลุ๊กเป็นดารารุ่นปฏิวัติวงการ
ห้องน้ำก็ต้องทำให้เขา

เดี๋ยวเราค่อยหลอกด่า อันนี้เดี๋ยว

ถ้าไม่มีผมเนี่ยจะไม่มีไมโครเวฟให้ทุกคนนะ
เพราะผมเป็นคนแรกที่ปฏิวัติต้องมีไมโครเวฟ

เพราะผมบอกว่าเฮ้ยขนาดนักโทษจะกิน ข้าวแดงแกงร้อนเลย ร้อน
อยู่ดีเป็นพระเอกให้กินข้าวเย็นได้ไง

เขาก็เลยเอาเอาเอาไมโครเวฟ
ฉันเห็นเธอหอบมาเองจากบ้านตอนแรก

ตอนหลังๆที่มีเอ่อเป็นถ่ายซิทคอม

แอร์มันไม่เย็นพอก็ติดแอร์มันตัวหนึ่ง
แล้วก็นั่งรอนานเบื่อเอาเก้าอี้นวดมาวางด้วย
แล้วก็ไม่พอกาแฟมันก็ไม่อร่อยอยู่ในซอย
ไม่รบกวนใครเลยเอามาให้หมดเลย อ๋อเหรอ

คือเขาไม่ได้ต้องการแบบเรียกหา

นี่แหละคือคุณหนูจริงห้องน้ำ เขาบอกเมื่อก่อนคุณจะเล่นละครแต่ละเรื่อง
ห้องน้ำไม่สะอาดต้องสร้างให้คุณใหม่จริงไหม
ถึงขนาดนั้นก็แค่ออกไปเข้าโรงแรม
ไปเปิดโรงแรมเปิดโรงแรมเพื่อเข้าห้องน้ำถูกต้องไหม
ไม่เราหมูเขาให้เข้าอยู่แล้วเดินเข้าไปขอ เข้าโรงแรม เขาให้อยู่แล้ว ไม่ถึงขนาดนั้นขอเขา ขอเข้าเขาก็ให้เข้าเออ

เออแต่ถ้าเบอร์สองอะ เออ

มดดำจะไปเข้าในป่าเหรอ เออเออ

จริงเหรอก็คือต้องพักกองแป๊บเพื่อจะให้คุณไปเข้าห้องน้ำ

ก็ถ่ายทุกฉากเลยก็ต้องเห็นใจกันหน่อย เห็นไหม เราขอย้อน

เบอร์สองเนี่ย พี่ เออ ทัดเออ

คนอื่นคนอื่นก็เป็นนะอย่างพวกเราพวกเราก็เป็นแต่ว่าแอปไง

คุณภาพชีวิตของการใช้ชีวิต

เราไปดูความเป็นซุปตาของเขา

คำว่าซุปตาภายในคืนเดียวก็มาจากเขา
เราลองดูนี่น่าจะเป็นเล่มแรกของคุณ
เหรอครับ ไม่ ที่เมื่อกี้ที่บอก หนังสือ พจน์อานนท์หรือเปล่าฮะ
ไม่เหมือนเลยอะ เออไม่เหมือนเลย

เป็นเด็กกระโปโลเป็นเด็กกระโปโลไปหน่อยอะ
เริ่มมีเขาวัยวัย

อยู่เลยอะ หนังสือ เอ้ยจริงเหรอ สี่สิบห้า

โอ๊ยดูฟุกดิ

ตอนนั้นหน้าแหลมกว่านี้นะ แหลมน้อยลง
นี่ นี่นี่

กับคุณติ๊กเจษฎาพร

กลายเป็นคุณดังภายในช่วงข้ามคืน
มีคนอยากจะติดตามชีวิตของคุณเยอะมาก

ครับ ทุกอย่างต้องเป็นแบรนด์เนมหมดในสมัยนั้น

สมัยเด็กก็ต้องใส่อามานี่ไหม

ใช่ก็มันก็เป็นทุกอย่างมันก็มีแบรนด์ทั้งนั้น

มันก็แล้วพอดีก็ไม่ได้ซื้อเองดิพ่อซื้อให้อะ
เออก็ก็พ่อ ซื้อให้ อ่า ก็ สะดวกไง

ชีวิตคำว่าคุณหนูเกิดมาจากฟุกเกิกพลเนี่ยแหละเนาะ

คุณหนูเนี่ยคือคุณบอยทะกลเกียรติ

ละครที่พีคที่สุดของฟลุ๊กก็คือ

ใช่อันนั้นอันนั้นพีคสุดก็ก็เรียกว่าคนติดตามเยอะ
แล้วก็ทุกวันนี้คนก็ยังพูดถึงเรื่องนั้นอยู่
ผมก็ยังจำละครเรื่องอื่นไม่ได้นะผมก็จำผมก็ได้หลายเรื่อง
แต่เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่เออจำจริงๆกันจำกันจริง ใช่
จนถึงวันนี้ แล้วจนได้มีโอกาสร้องเพลงด้วย
ใช่ครับก็ตอนนั้นก็จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ชอบร้องเพลงนะ
ตอนเด็กชอบแล้วก็ได้ร้องเพลงตั้งแต่อันที่เป็นเรื่องแรกแล้ว
ฟ้ามหารักแต่มันมาได้ออกอัลบั้มเนี่ย
ก็คือตอนทอฝันกับมาวิน เนื่องจากว่าเอ่อตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่า
ขายซิงเกิลซึ่งมี สี่ เพลงเนี่ยได้เยอะที่สุดในประวัติ
ที่มันมีมาและอัลบั้มเต็มก็เลยรีบออก
จริงๆแล้วยังไม่ได้เป็นนักร้องนะก็คือเพิ่งเรียนได้แค่แบบไม่กี่เดือนนะฮะ
แล้วก็ออกมาก็ขายได้เท่าเดิมฮะก็เลยหลุด
แล้วฟลุ๊กนะได้มีโอกาสทำอะไรตั้งเยอะตั้งแยะเพราะตอนนั้นเขาพีคสุด
แล้วอยู่ก็ไม่เอาแล้วไม่เอาเลยเกิดอะไรขึ้นในดวง
ลูกหมอมดดำคือมันมันขัดใจมากนะเพราะว่า คือคืองี้นะ ทำไมฮะ ไม่ครับ
เราก็เคยเห็นคนที่เป็นคุณหนูกับไอ้พวกแบบพ่อแม่รวยมาเยอะนะ
แต่ไม่ใช่เขาอะ ตั้งแต่สิบหกผมไม่ได้เงินจากพ่อนะ
เด็กเราจำกันได้ว่าคุณจะต้องเรียงเลข อ๋อเมื่อก่อนนี่โหดมาก
จริงเหรอ ใช้แบงค์ใหม่หนึ่งมันสวยแล้วมันไม่ไม่มันไม่สกปรก
คุณจะถือแบงค์คุณกลัวสกปรก